ภัยหอพักจริงเลยนะคือนอกจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ
คนที่อยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา
อย่างกรณีนี้นะกลางวันแสกเลยไอ้ผู้ชายคนนี้นะ
งัดหอไปงัดห้องเขานะครับแล้วคือเจ้าของหอ
คนดูแลหอก็บอกโอ๊ยมางัดประจำของหายประจำ
นี่แหละฮะได้ของไปคือได้ของนะแต่ยังไม่เคยทำร้ายผู้พักอาศัย
คงไม่ต้องถึงจุดนั้นหรอกค่ะ เออวันหนึ่งไม่รู้มันจะคิดยังไงเหมือนกันนะครับ
กรณีเนี่ยลูกสาวเจ้าของหอพักนะครับโพสต์เตือนภัยบอก
เจอผู้ชายใส่เสื้อกีฬาสีแดงนี่นี่คนนี้นะ
แล้วก็สวมกางเกงยีนขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าหอพักในซอยรัฐกระบังสี่
หรือว่าซอยธรรมนูลสองนะแขวงลาดกระบังเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร
ช่วงเที่ยงครึ่งของยี่สิบสี่ธันวาคมนี้เองนั่นเดินเข้าไปแล้วนะฮะ
ท่าทางพิรุษเชียวเดินขึ้นไปบนหอพักโดยไม่ได้รับอนุญาต
งัดไปสองห้องกุญแจพังเสียหายครั้งนี้ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไป
นายชาญเกียรตินอกอายุห้าสิบปีคนนี้เป็นคนดูแลหอพัก
แล้วก็เป็นแฟนของลูกสาวเจ้าของหอพักด้วยเล่าบอกว่านะครับ
ลูกบ้านเนี่ยมาเช่าใหม่นะเปิดห้องพักเข้าไป โดยใช้กุญแจไข อืม
แต่เสียบเข้าไม่ได้อ้าวทำไมอะแม่กุญแจมันพังแล้วไง
นะครับพอไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็เจอผู้ชายคนนี้นะครับ
ไม่ได้อาศัยอยู่นี่แอบย่องขึ้นไปตอนไหนก็ไม่รู้
ก้มหัวหลบกล้องวงจรปิดนะครับที่ติดไว้ในหอพักนี่แหละเข้าไปงัดห้อง
ห้อง คือกุญแจพังไงเจ้าของมาเขาเลยเสียบกุญแจที่ถูกต้องไม่ได้
แล้วก็ข้ามไปหอฝั่งตรงข้ามไปงัดอีกสามห้องโอ้โหนี่มันตะเวนงัด
ทัวร์เลยนะคะ นะฮะแล้วก็ไปงัดหอพักในซอยหกอีก
ขโมยของมีค่าไปได้จำนวนนึงคือที่ผ่านมาเนี่ยคนร้ายมักจะมางัด
หอพักแถวนี้ประจำเอาตำรวจอยู่ไหนเนี่ยนะครับ ขโมยทรัพย์สินมีค่าไปนะครับ อืม
ไม่เอาชิ้นเล็กไม่เอาชิ้นใหญ่นะฮะแต่เลือกของที่มีค่าไป
คือแบบที่ติดตัวไปได้ง่ายโดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานนะครับ
แต่ก็ไม่เคยทำร้ายผู้พักอาศัยนะครับคือไปเปรียบเทียบเหมือนกรณีของเมื่อกี้
เหมือนเหมือนคุณเต้ย คืออันนี้จะมาตอนที่เจ้าของเขาไม่อยู่
ใช่ นี่ไง นี่ไง อ้าวลองดู แต่ถ้าเกิดงัดเข้าไปแล้วเจอล่ะ ใช่ไหม คะ
ผู้ดูแลหอพักเล่าหน่อยฮะ คนในหอพักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ที่เป็นเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ค่ะคือแบบว่าเอองัดห้องแล้วก็ทำร้ายผู้หญิงที่อยู่ในหอพักอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้คือแบบเหมือนมันเป็นเคสที่แบบอุ๊ยใกล้กันเลยอะไรอย่างนี้
ตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างอะคะ คือถ้าในส่วนของเราโซนของเราเนี่ยโซน
ตั้งแต่ผมอยู่มา ยี่สิบสามสิบ ปีไม่ไม่มีปัญหาด้านทำร้ายนะ เพียงแต่งัดแล้วก็เอาทรัพย์ทรัพย์สมบัติ ค่ะ
คืออย่างของเราโดนประจำอยู่แล้ว หมายถึงว่าซอยซอยสี่ซอยหกเนี่ยเอ่อ
ศกาล สงกรานต์ปีใหม่เนี่ยโดนประจำอยู่แล้วครับ
ค่ะ แค่เอาทรัพย์สินทรัพย์สินที่มีค่าไปไม่เอาชิ้นใหญ่ไปครับ
ผู้ดูแลหาวเขาบอกเขามีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดนะแล้วก็ให้ผู้นำชุมชนไปบอกตำรวจ
แล้วตัวเขาก็มีหลักฐานแล้วไปแจ้งตำรวจแล้วทำไมยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
นี่ขนาดเขาอำนวยความสะดวกในการมีกล้องวงจรปิดแล้วช่วยดูแลหน่อยนะฮะ
เห็นไหมครับเขาพูดบอกว่าเนี่ยโดนประจำ
แสดงว่ามันเกิดขึ้นบ่อยมากแล้วคนร้ายก็เนี่ยค่ะมีหลักฐานแล้วขอช่วยตามตัวหน่อย
เพราะว่าถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในหอนั้นเราก็ไม่สบายใจที่จะอยู่นะคะ
งกรานกลับบ้านก็ห่วงของปีใหม่กลับบ้านก็ห่วงของ นี่โดนเกือบทุกเทศกาลแล้ว
น่ะสิคะ ยังเป็นภัยของคนที่อยู่หอกันอยู่นะคะ